ข่าวแรกของเรานะคะโอ้โหพี่เท่อุเทนพรมิน
อยากจะบอกว่าเรื่องราวมันบานปลายค่ะแล้วก็เอาไม่อยู่ฉุดไม่ไหวจริงค่ะ
เพราะว่ามันเฉาจริงจริงค่ะล่าสุดนะคะพี่เท่อุเทนพรมินนะคะ
พร้อมด้วยภรรยาคุณหน่วยเนี่ยค่ะเสื้อดำที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
รวบรวมหลักฐานนะคะไปร้องปอทค่ะเพื่อเอาผิดเพจที่ออกมากุข่าวนะคะ
รวมไปถึงบรรดาลูกเพจนะคะที่วิจารณ์กันอย่างเมามันทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะ
แล้วก็ยังเอาผิดนะคะรวมไปถึงสาวต้นเรื่องที่โพสต์ภาพจนคนเข้าใจผิดนะคะ
คิดว่าพี่เท่เนี่ยมีเมียน้อย โอ้โหวุ่นวายมาก มีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือเปล่า
พี่เท่บอกเลยนะคะว่าต้องทำไว้เป็นบรรทัดฐาน ไม่อย่างนั้นนักเลงคีย์บอร์ดแล้วก็เพจต่างๆก็จะทำแบบนี้กับศิลปินท่านอื่นนะคะ ค่ะ
มันต้องเป็นตัวอย่างแล้วล่ะว่าว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะหยิบใครมาคนหนึ่งแล้วเอาเอามาลงปุ๊บ โอ้โหลุมยำเขาเลย เรื่องมันเงียบปุ๊บหายไอ้คนนี้ตายไปแล้ว อยากฝากไปถึงเพจแหละนะครับว่า ยังทันนะครับ ถ้าถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างให้ ให้ มันซอฟต์กว่านี้นะครับ ก็สามารถไม่ต้องโทรหาผมก็ได้โทรหา โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ ค่ะ
คือจริงผู้หญิงต้นเรื่องนะคะโทรหาพี่เท่ขอโทษบอกตอนนี้เขาปวดหัวมากเขามีลูกด้วยนะไปส่งลูกนี่คนก็ด่ากันเต็มไปหมดนะคะแต่ว่าคุณหวยภรรยาบอกว่าพี่ก็ช่วยอะไรหนูไม่ได้จริงนะคะเพราะว่ามันเกิดจากการกระทำของหนูออกมาขอโทษแล้วแต่มันก็ไม่จบนะคะก็เป็นบรรทัดฐานให้กับศิลปินคนอื่นด้วยก็แล้วกันเนอะ